ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร
มูไนท์ สนับสนุนโดย X Motion ซี บี หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์
ช่วงนี้เรากลับมาทัวร์ไหว้พระกับมูไนท์กันต่อที่วัดสะเกตราชวรมหาวิหาร
ก่อนจะขึ้นพระบรมบรรพฤษเราไปฟันทงดวงชะตา
กับหมูขั้นเทพกันก่อนต่อกันเลยกับราศีพฤษภ
ราศีพฤกษภเมื่อวันที่หนึ่งธันวาคม

เขาบอกว่ามีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ไปแล้ว

ในประมาณสองสามปีที่ผ่านมาเนี่ยดาวเสาเล็งดวงชะตาชาวราศีพฤศพ
จะมีอาการ กินครับ
ขยับไม่ได้ขยับทำอะไรไม่ได้ขยับเป็นผิดหายใจยังผิดเลยอะ
แต่พอผ่านพ้นวันที่หนึ่งธันวาปีที่ผ่านมาเนี่ย
หลังจากนี้ไปสองปีครึ่งนะ ชีวิตเปลี่ยนทุกเคราะห์ที่มีอยู่จะหมดไป
แต่คนเกิดราศีพฤศพก็ยังหวาดระแวงไงยังไม่ค่อยกล้า
อันที่จริงแล้วราศีพฤศพนะถ้ารู้อย่างนี้นะลุยสำเร็จทุกเรื่อง
ยกเว้นนะ เรื่องหนึ่งที่ต้องระวังมากที่สุดก็คือ
เรื่องของธุรกิจการงานอาชีพถ้าเดิมมันเนี่ยเคยดี

ต้องเปลี่ยนใหม่เริ่มต้นใหม่ อ๋อเหรอ
ใช่ส่วนเรื่องส่วนเรื่องความรักการงานไปด้วยกัน
กุมภาพันธ์ถึงเมษารุ่งโรดมากสอง หกตุลาสองจังหวะนั้นหนึ่งกุมภาถึงเมษา
ที่หกตุลาคมไปจนถึงปลายปีสองจังหวะนี้ดีมาก ความรักดีการงานดีการเงินดี อ่าโอเค เธอ เป็น แม่บ้านอยู่ช่วงหนึ่งก็ต้องกลับมาทำงานใหม่ ความรักก็เหรอ คุณเมย์เนี่ยเกิดราศีพฤษภ แล้ว เขา จะให้ เออ
สมมุติว่าทำช่องนี้ก็เปลี่ยนช่องใหม่

แต่ถ้าเกิดว่ามีสามีอยู่ไม่ต้องเปลี่ยนใหม่

สามีไม่เปลี่ยนแต่แอบไปมีหรือเปล่าไม่รู้
คนเกิดราศีพฤศพในปีสองร้อยหกสิบเอ็ดเนี่ย
จะมีปัญหาเรื่องกระดูกและฟันฟันทง

วันระวังเดี๋ยวเส้นลงเส้นเลือดแตกใจเย็น
สิ่งที่จะต้องไปเสริมดวงไปสะดอกเคาะอะไรยังไงได้บ้าง
วัดไหนมีต้องสร้างวัดต้องสร้างบทวิหาร
ไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าต้องเอาเงินไปเป็นร้อยล้านพันล้าน
เงินสิบบาทยี่สิบบาทของเราชาวพฤศพ
หนุนไปเกื้อกูลในวัดนั้นดีเป็นมงคล
ชาวราศีพฤศพชอบของสวย
ควรบูชาสการะพญานาคาราชปีนี้พญานาคาราชยังมาแรง
เพราะปีสองร้อยหกสิบถึงปีสองร้อยหกสิบห้าเป็นปีพญานาคาราช
แต่เปลี่ยนที่ พญานาคาราชที่จะมาแผ่บารมีในปี
คือพญาศรีสัตนคราชอยู่ที่ที่

และที่ริมแม่น้ำโขงที่เป็นแบรนด์แอมบาสเดอร์

ราศีมิถุนเนี่ยความสำคัญของราศีมิถุนในปีที่ผ่านมาก่อน เป็นยังไง
ในหลายปีที่ผ่านมาชาวราศีมิถุนเนี่ยปลอดโปร่ง
แล้วอย่างเข้ามาสู่ปีใหม่แล้วฮะเป็นยังไง

ดาวเสายกจากราศีพิจิกมาราศีธนู

แล้วมีความกำหนัดอยากจะมีครอบครัว

จะได้คู่ที่มีความทุกข์
หรือได้เสียสัมพันธ์เพราะถูกปั้ม

ตกใจตื่นอยู่กับคนหนึ่งคนที่เราไม่ได้ชอบมันเท่าไหร่ อ๋อเหรอ

คู่จะมีอาการขี้หึงหวง

มันมีอาการแบบโรคจิตขึ้นมาเลย คู่ของเขา อ๋อ รวมไปถึงหุ้นส่วนคู่ค้ากันด้วย
ถูกต้องหุ้นส่วนก็เริ่ม ไม่ใช่เฉพาะคู่รักอย่างเดียวหุ้นส่วนคู่ค้า
มีปัญหาหมด การงานการเงินของชาวราศีมิถุนที่ผ่านมาชิวๆห้าหกปี
ปีสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดจะเป็นยังไงฮะ อ้าวตาย ถูกเช็คบิน
คนเรามันก็ต้องมีดีมีร้ายคุณหนุ่มใช่ไหมที่ผ่านมาเนี่ยมันก็มีปัญหา
พอเข้าปีหกหนึ่งหกสองก็มีเคราะห์ไปสองปี เดี๋ยวก็พ้นแล้ว
แล้วแต่ก่อนหน้านี้ราศีกันกระเป๋าแบนแฟนทิ้งมีปัญหาแจ็คเป็นไงอะ
ตอนนี้ดีขึ้นไปดีดีวันดีคืนใช่ไหมอ่าแล้วแล้วราศีพิจิกนี่เอ่อ
ที่ผ่านมาแย่แล้วตอนนี้เริ่มดีขึ้นแล้วพี่ม้าเป็นไงแล้วทุกอย่างมันก็ต้องเปลี่ยนแปลงไหม
อะไรก็ตามทีที่มันแก้ไม่ได้แปลว่าเราไม่รู้ อะไรอีกอะ เออ
นี่คุณรู้แล้วเพราะคุณมาดู คุณก็ต้องบอกให้คนที่เป็นพวกเดียวคุณได้ดู
เพราะเมื่อรู้แล้วก็ต้องตั้งสติแล้วการแก้มีวิเคล็ดลับในการแก้
คือหนึ่ง งดการหุ้นส่วนทำหุ้นทำมีส่วนกับใครในการทำการค้า

ถูกต้องเมื่อเสามะเร็งให้หาราหูมาติดตัว
เมื่อเสาเล็งชะตาเจอราหูพิควนะโชคใหญ่ในชนะสา
พระราหูจรต้องพระเสาราสุริยาต้องคูเป็นคู่คงจะเกิดโชคใหญ่
ก็แปลว่าเมื่อเสาเล็งก็หาราหูมาตั้งรับโดยการมีรูปเคารพของราหู
ภาพลาหูมาติดมาไว้ที่บ้านที่ทำงานแขวนติดตัวไว้เป็นของมงคล
ผ่านไปอีกสองราศีพอหอมปากหอมคอ
จากนั้นก็เตรียมกายเตรียมใจให้พร้อมเพื่อเดินขึ้นพระบรมบรรพต
ซึ่งจะมีบันไดถึง สามร้อยสี่สิบสี่ ขั้นเลยล่ะครับ
นี่แหละฮะที่เขาเรียกว่าภูเขาทองบางคนยังไม่เคยมามีบ้างไหมฮะ
ตัวมะดำเองยังไม่เคยขึ้นเลย จริง จริงเหรอ
เขาบอกว่าเป็นจุดสูงสุดอีกที่หนึ่งที่ของกรุงเทพมหานคร
เป็นจุดศูนย์รวมของความศรัทธาในกรุงรัตนโกศิลป์เลยนะ
เป็นเจดีที่สูงมาก เป็นการก่อขึ้นมา ทำทั้งพื้นทำทั้งเนินเขาขึ้นมา
แล้วก็ก่ออิดขึ้นมามันว่าคือการสร้างมันสร้างสร้างแล้วก็ล่ม
เพราะว่าต้องใช้ซุงใช้ไม้ทำสร้างไปเรื่อยๆ คือสร้างจนกว่าจะเสร็จหลายหลาย
ไม่ได้ทำบุญอย่างเดียวทำพิธีด้วย อดีตยาม เพราะอะไรนะจุดตรงนี้
อดีตนายกสมัครเนี่ยเคยมาทำพิธีข้างบนเลยนะพระมาเจอพระพุทธมนต์มาทำพิธี
มีความเชื่อว่าการเดินเดินขึ้นเนี่ย
ภูเขาทองเป็นที่เดียวในในกรุงเทพ
ที่มีการเดินขึ้นชีวิตจะสูงขึ้น
การเดิน ครึ่ง ชีวิตจะสูง ขึ้น หรือ ว่าท่าน จะพูด ตาม

เพราะมันเดินไปสู่ยอดเจดีที่เป็นทอง

นี่คือชั้นรองสุดท้ายแล้ว
พอสิ้นสุดบันไดนี้ก็ถึง ตัวทองแล้ว
ทุกคนที่มาเนี่ยจะต้องมาไหว้ที่มาไหว้ที่เจดี
อันนี้และปิดทองที่เจดีหรือพระตรงนี้

ก็ต้องมาสักการะที่นี่
ภายในจะมีช่องทางเดิน
แคบๆตรงไปยังพระเจดีย์บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ
มีพระพุทธรูปประดิษฐานอยู่สี่ทิศ
นอกจากนี้ทางเดินยังสร้างเป็นวงกลมรอบองค์พระเจดีย์ด้วย
ของอำไพยตั้งแต่บัตรนี้เป็นต้นไปด้วยทืน
หลังจากกราบสักการะบูชาพระบรมสารีริกธาตุแล้ว
เราไปฟังมูขั้นเทพฟันธงกันต่อ
อีกสามราศีราศีไหนปังราศีไหนเฮงไปฟังกันเลยครับ
ต่อไปราศีกรกฎราศีกรกฎที่โดนราหูอยู่ด้วย

ปีที่ผ่านมาราศีกรกฎเป็นยังไงก่อนฮะ
ลาหูโคจรทัพราศีกรกฎมาตั้งแต่วันที่สี่สิงหาคมปีที่แล้ว

หนึ่ง ย้ายงาน เปลี่ยนบ้านย้ายที่อยู่ซ่อมบ้านซ่อมรถ
ปวกกินบ้านแอร์เสีย อย่างนี้เป็นต้น

แต่ว่ามันเป็นมันมีความเปลี่ยนแปลง
เพราะว่าเท่าที่ฟังมาเนี่ยเห็นอาจารย์เคยบอกว่า

ราชการมีผลในทางลบมาก

กลัวคือตาย

ถ้าไม่ใช่คู่กันเนี่ยเลิก

มีเกณฑ์แต่งงานแบบปุบปับฉับพลัน
ทันทีทันใดอาจจะเพราะท้องก่อนแต่ง

มันจะป่วยออดแอดเพราะ

ไม่สบายเออเนี่ยคือเป็นโรคสบาย
เสริมดวงเสริมอะไรให้มันดีขึ้นยังไง

ดังนั้นเนี่ยวัดไหนต้องซ่อมวัดไหนต้องสร้างไปทำสา

หมายถึงว่าจะทำมากทำน้อยให้ได้ทำนะครับ
เหมือนพฤศพเลยนะพฤศพก็ต้องไปทำงานทำบุญอยู่กับวัดนะ มันต่างกันนะ พฤศพต้องไปในวัดที่ วัดเก่าแก่โบราณประวัติศาสตร์
คนเกิดราศีกรกฎเนี่ยอาจจะเป็นวัดในต่างแดนวัดใหม่ก็ได้เป็นวัดใหม่วัดใหม่ๆดีกว่าหรือเป็นวัดในต่างแดนยิ่งดีเลย ต่อไปราศีสิงห์ครับ ราศีสิงห์เมื่อปีที่ผ่านมาเพิ่งพ้นราหูกันมา ที่ผ่านมาปีที่แล้วราศี ใช่
เบื่อเซ็งล้าท้อย้ายบ้านยุบเปลี่ยนแปลงเลิกมีปัญหา
เริ่มต้นใหม่เจอปัญหาปวดหัว
แต่พอหลังสี่สิงหาค่อยดีขึ้น
ดีขึ้นเมื่อสี่สิงหาปีที่แล้วนะแต่ชาวราศีสิงห์ดันติดกับอารมณ์เดิม ยัง
เพิ่งจะแย่มานี่เองยังไม่อยากเริ่มต้นอะไร
ระแวงไงระแวงของเก่าระแวงของเก่าไอ้มันจะควรจะไปแล้วกลับระแวง
เกิดราศีสิงศ์เหรอ ระแวงไหม เกิดความรู้สึกไม่ค่อยแน่ใจ ใช่
จะบอกให้ฟังมันหมดเคราะห์แล้วแล้วจากนี้เป็นต้นไปนะ
ชาวราศีสิงศ์เนี่ยดวงหมดเคราะห์เนี่ยไปประมาณสัก เกือบสิบปี
ว้ายจริงเหรอในปีสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดการงานการเงินความรักจะเป็นยังไงฮะ
ที่ผ่านมาเนี่ยมีที่ดิน แต่ไม่มีเงินลงทุน เออ
หรือมีธุรกิจมีไอเดียแต่ไม่มีเงินลงทุน ถูก
จะรอเงินจะกู้ก็มีปัญหาสภาพคล่องแล้วก็กลัวระแวงเดี๋ยวจะไม่พอ
แต่พอปีสองพันร้อยหกสิบที่ผ่านมาพอเลยเดือนสิงหากัญญามานี่นะ
จนถึงปีสองร้อยหกสิบเอ็ดเนี่ยจะมีกองทุนมีเงินมากองว่าเออเองอยากทำอะไร
แล้วเดี๋ยวพอทำแล้วมีกำไรจัดแบ่งกันมานี้ทันที
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเข้าล็อกลงตัวพอดีแล้วก็จะเกิดอาการรู้สึกว่า
เออเราต้องทำของตัวเราเองคือคนเกิดราศีสิงห์มันเป็นอย่างนี้ครับ
ยามเมื่ออาสารับใช้ เป็นผู้ซื่อสัตย์และทำด้วยใจทุ่มเทสุดๆ
แบบไม่นึกถึงตัวเองเลย แต่ยามนี้เป็นเวลาที่ชาวราศีสิงศ์ต้องนึกถึงตัวเอง
มันจะก่อร่างสร้างตัวก่อร่างสร้างอาณาจักรจะทำให้มีบ้านมีรถมีธุรกิจและมั่นคง
และสำเร็จในปีสองพันหกสิบเอ็ดฟันธงครับ

ความรักปีสองร้อยหกสิบเอ็ดชาวราศีสิงศ์ถ้าเรื่องความรักนะ
คนรักคู่รักหรือคู่นอนคู่อะไรก็ตามทีที่เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ใช่เพื่อนไม่ใช่พี่
แต่เป็นความสัมพันธ์ในเชิงแฮปปี้ มันจะเข้ามายอมสยบอยู่ใต้บาทาครับ

ต้องไปทำบุญในวัดที่กษัตริย์สร้างเพราะราศีสิงศ์มีดาวประจำตัวคือดาวอาทิตย์
อาทิตย์นั้นคือกษัตราไปทำบุญในวัดเก่าวัดแก่วัดที่กษัตริย์สร้าง
อายุทยามีเต็มเลยนะครับมากน้อยตามศรัทธาจะเป็นมหามงคล
แล้วทำให้เป็นเรื่องเป็นราวคุณราศีสิงศ์คือราศีเจ้าป่า
ผมรับเป็นเจ้าภาพบุรณะหอระคังเป็นเจ้าภาพหลักและเป็นระดมมา จบ
เราไปตามกันที่ราศีกันที่คุณบอกว่าจะดีนักดีหนาชีวิตจะดีขึ้น

ชาวราศีกันเมื่อประมาณสักสามปีเนี่ยสามปีที่ผ่านมาเนี่ยถูกราหูทับมันก็ย่ำแย่นะครับ
พอราหูไปเนี่ยมันน่าจะดีขึ้นทีนี้มันมีอย่างนี้ครับ
ชาวราศีกันมันไม่ได้ดีทุกคน แต่ดาวดีผ่านเหมือนกับฝนตก
ในขณะที่ชาวราศีกันเป็นชาวนาต้องการอยากได้น้ำฝน แต่นาไม่ทำ โอ่งตุ่มแท้งไม่เตรียม
ขอโทษใช้คำพูดนี้นะ แล้วพอท้ายว่าดีไม่เห็นมีอะไรเลย ก็เองไม่ทำอะไรอะ เออ
มันต้องทำดิมันไม่ใช่อยู่มันจะมีนี่หว่าไอ้สิ่งที่จะมีได้มันล้วนเกิดจากสิ่งที่ทำ
ถ้าคนเกิดราศีกันนะในปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าปลายปีหกศูนย์และมาหกหนึ่งอีกครึ่งปีถึงถึงเดือนตุลาคมนะ
ถ้าตั้งตัวไม่ได้ไม่รวยแล้วจบเฮแล้วจบแล้วหมดแล้วมันเดสไลน์แล้ว
แสดงว่าชาวราศีกันปีนี้ยังไงคุณก็ต้องตั้งหลักให้ได้ คุณต้องไปคิดตั้งหลัก
ว่าวตอนที่จะว่าวขึ้นเนี่ย ต้องวิ่งต้องใช้แรงไหม แล้วมันติดลมบนแล้วต้องเหนื่อยอีกไหม อ่า ต้องสิ
ไม่ต้องแต่บางทีก็ตกท้องช้างบ้างก็มี อ่าตกท้องช้างก็เราก็ปล่อยมันไป อ่าใช่ไหมแต่เราก็เล่นยื้อยุดกับมันสบายบริหารนะ อ่า อ่า
นี่แหละคือความหมายถ้ามันติดลมบนแล้วจะกลัวอะไรหมายว่าคน เกิดราศีกันคุณต้องทำว่าวของคุณคืองานให้ ติดลมบนอ๋อ อืม
ฟันธงกันจนปัง จนเฮงกันไปแล้ว พักกินข้าวกินน้ำสักครู่ เดี๋ยวกลับมาฟันธงพร้อมมูกันต่อ กับสุดยอดไฮไลท์ของวัดสะเกตครับ
ต้นปีเป็นธรรมเนียมนะครับเราต้องไหว้พระสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ
เพื่อเป็นมงคลกับชีวิตจงทำบุญให้เปรียบเสมือนหนึ่งของลมหายใจ
ผมจะให้กำลังใจคนตามหลักสถิติ
จึงเขียนหนังสือฟันทงดวงชะตา สิบสอง ราศีปี สองร้อยหกสิบเอ็ด
ท่านเป็นครูโหนผมเพราะปีนี้คนไทยต้องการกำลังใจ
และข้อมูลสำหรับการวางแผนชีวิต ก็ฝากด้วยนะครับ
ผมเขียนจากประสบการณ์เป็นโหนอาชีพมา ยี่สิบห้า ปี
หวังว่าจะมีแนวทางดีที่บอกกล่าวให้ท่านได้ทราบ

นั้นจงสำเร็จแก่ท่านในทุกประการ
ให้เป็นกำลังเกิดปฏิหารประธานพรมายังข้าพเจ้าทั้งหลาย
ในสิ่งที่เป็นมงคลจงเกิดขึ้นแก่กาย
นับตั้งแต่บัดนี้ไปตลอดกาลและนานเทิน ตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมจนถึงเก้ากุมภาพันธ์ปีสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดหนุ่มจะมีข่าวดีที่สื่อโซเชียลกระจายข่าวหนุ่มน้ำยาดี